อีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกัน
คลิปจากกล้องวงจรปิดที่จับขโมยเนี่ยเห็นได้เยอะ
แต่คลิปนี้สะเทือนใจกว่าค่ะเนื่องจากคนก่อเหตุเป็นเพียงเด็กวัยประถมเท่านั้น
น้องไม่ได้คิดเองนะคะแต่มีคนบงการอยู่เบื้องหลังค่ะ
คลิปนี้โพสต์ไว้โดยสมาชิก เฟซบุ๊ก ที่ชื่อช่างเล็ก อู่ธวัชชัยการช่าง
เขียนข้อความอ้างว่าคนในคลิปสอนลูกให้เป็นขโมย
ใครรู้จักครอบครัวนี้ช่วยบอกที ข้อมูลสำคัญอยู่ในโทรศัพท์ทั้งหมดเลย เดือดร้อนมาก
เหตุการณ์นี้บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตรนะคะ
ในคลิปเนี่ยทำหน้าที่ดูต้นทางแล้วก็ให้เด็กหญิงวัยประถม
เป็นคนลงมือหยิบโทรศัพท์มือถือจากโต๊ะข้างที่ไม่มีคนนั่งอยู่
หลังจากนั้นค่ะหญิงสาวแล้วก็เด็กชายได้เดินถือถาดอาหารมา
พร้อมกับเก็บมือถือแอบไว้กับตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำทีทานอาหารต่อไปอย่างปกตินะคะ
ทีมข่าวติดต่อสอบถามไปยังผู้จัดการร้านฟาสต์ฟู้ดในคลิปค่ะ
บอกว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ คนกลุ่มนี้ได้เข้ามารับประทานอาหารที่ร้าน
ราวยี่สิบนาทีแล้วก็ออกจากร้านไป ผ่านไปสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ผู้เสียหายที่เป็นหญิงวัยกลางคนกลับมาตามหาโทรศัพท์มือถือที่ลืมเอาไว้ที่ร้าน
แต่ว่าหาไม่พบทางร้านก็เลยให้ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดก็ครบ
พบว่าเป็นสอง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคุณพ่อคุณน้าหรืออะไร
เป็นสองคนในคลิปนี้ละกันนะคะ
จากนั้นค่ะผู้เสียหายได้ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าอีกทอดหนึ่ง
แต่ว่ากล้องวงจรปิดก็ไม่สามารถจับป้ายทะเบียนแล้วก็เส้นทางที่ขับออกไปได้นะคะ
ยังไงก็ตามเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรรับเรื่องเอาไว้แล้ว
แล้วก็กำลังสืบหาตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ค่ะ คือเห็นภาพชัดเจนว่าผู้ชายมองซ้ายมองขวาดูต้น
ทางให้แล้วน้องผู้หญิงที่ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย
ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เอื้อมไปหยิบโทรศัพท์โต๊ะข้าง

คือลักษณะคล้ายกับมาเป็นครอบครัวนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นพ่อหรือเป็นน้าหรือเป็นพี่

แต่มันไม่ดีตรงที่ผู้ใหญ่สอนเด็กให้ขโมยของนี่แหละค่ะ

เพราะว่าเด็กวัยนี้เขาไม่รู้หรอกใครให้ทำอะไรเดี๋ยวก็จำไปนะคะ
แต่ยังไงก็เชื่อมั่นว่าศักยภาพตำรวจไทยน่าจะตามจับได้นะคะ